วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปไหว้พระขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลสำหรับปีใหม่
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้ากลับบอกว่าการจับจ่ายใช้สอยน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณณัฐนิชาดอนสุวรรณค่ะ
วัดใหญ่ชัยมงคล วัดศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นหนึ่งวัดที่นักท่องเที่ยวเลือกเดินทางมาจำนวนมากเพื่อขอพร เสริมสิริมงคลเริ่มต้นปีใหม่
วัดมหาธาตุที่สถิตของพระบรมศาลีริกฐาตุของพระพุทธเจ้า
อายุทยาตอนกลางและวัดสุวรรณดาราราม
ก็เป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวทยอยมาทำบุญไม่ขาดซ้ายเช่นกันค่ะ
ปีนี้ส่วนใหญ่ขอพรให้ครอบครัวมีความสุข
สุขภาพแข็งแรงและประสบความสำเร็จในทุกด้าน
วันนี้มาไหว้พระทำเออทำเก้าวัดอะค่ะ
ก็จะให้สิริมงคลกับครอบครัวค่ะ
ก็ขอให้รวยเฮง

ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ราบลื่น
แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ
นอกจากพาครอบครัวไหว้พระขอพรแล้ว
การหาอาหารอร่อยรับประทาน
ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการท่องเที่ยวในวันหยุดพิเศษ
อย่างร้านผักหวานมีเมนูที่หลากหลาย

กุ้งแม่น้ำขนาดพอดีคำราคาชามละเจ็ดสิบบาท
นอกจากหน้าตาดีแล้ว รสชาติยังแซ่บเวอร์ค่ะ
มาถึงอยุธยาแล้วลองเลย
แต่หากใครต้องการซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ตลาดน้ำอโยธยาก็ตอบโจทย์
ทั้งอาหารขาว หวาน หลากชนิดให้เลือกสรร
กุ้งแม่น้ำห่อหมกทะเล

สายไหม ราคาเฉลี่ยตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปค่ะ
แม้จะมีนักท่องเที่ยวแน่นเกือบทุกสถานที่
แต่ผู้ค้าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ขายได้น้อยกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละสามสิบ
เป็นเพราะวันหยุดปีนี้สั้นกว่าทุกปี

ทำให้ประชาชนประหยัดมากขึ้น

ปีนี้จะเหมือนกับลูกค้าหรือว่า
ผู้บริโภคจะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงกว่าปีที่แล้ว

ปีนี้ก็เลยจำนวนน้อยลงกว่าปีที่แล้ว
แต่ถ้าเทียบตลอดทั้งปีนะคะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ถือว่าดีขึ้นในระหว่างกลางปีค่ะ

ปีที่แล้วนี่รู้สึกว่ายอดขายนี่จะดีกว่า
อาจจะเป็นด้วยที่คนแบบว่าจับจ่ายใช้สอยน้อยลง

แล้วคนแบบว่าเกิดความกังวลหรือเปล่าเรื่องเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบว่าเซฟตังค์ดีกว่า
โบราณสถานที่ล้ำค่าทางประวัติศาสตร์
อาหารและสินค้าที่ขึ้นชื่อ
ยังเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว

ให้มาเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ล่าสุดเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่น
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกรุงเก่าแห่งนี้
หกแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คน

สร้างรายได้ราว หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท
ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน